การละเล่นแอวสาวเดือนห้า หรือการละเล่นที่คนพื้นถิ่นโค
ราชจะเรียกกันว่าลำเดือนห้า เป็นการละเล่นที่สร้างความ
สนุกสนานและความบันเทิงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบไทยไทย คือในช่วง
ตรุษสงกราน โดยรูปแบบในการละเล่นแอวสาวนี้จะเล่นกันตลอดทั้งวัน
หรือบางวันก็เล่นกันยันสว่าง ส่วนระยะเวลาการเล่นนั้นก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละหมู่บ้าน
ซึ่งบางพื้นที่หรือบางหมู่บ้านก็จะเล่นกันยาวนานถึงเก้าวันเก้าคืน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน